เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการทวงหนี้ก่อนก็แล้วกัน
ตำรวจบอกว่าคดีที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่สมุทรปราการที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อันนี้เป็นหนี้ส่วนบุคคล
บุคคลยืมกับบุคคลแต่ว่าจากรุ่นแม่มารุ่นลูก

ไม่ใช่แก๊งเงินกู้นอกระบบอะไรทั้งสิ้น
แต่ว่าฝ่ายของลูกหนี้เขาเป็นคุณป้า
คุณป้าอายุห้าสิบหกปีแล้วเป็นแม่บ้านประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ แถวพระประแดง มีภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ของโรงพยาบาลเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ คุณป้าที่เป็นลูกหนี้เนี่ยนะ ลูกศรสีเขียว ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกชายคนหนึ่งชื่อว่าในเบิร์ต

ทวงหนี้ทวงหนี้ที่ป้าเนี่ย

รุ่นแม่นะครับ คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ถูกจับได้เนี่ยผู้ต้องหาบอกว่ายังไงอ้างว่ายังไงเนี่ย
ต่อยป้าเลยนะ ชกป้าทำร้ายป้าคือแบบ เนี่ยฮะ ป้านี่ ร่วง ลงไปเลย ร่วงลงไปเลยฮะ โอ้ นี่ ล้มเลยอะ โอ้ยี่สิบกับสี่สิบกว่าจะไปทานแรงกันยังไงห้าสิบกว่า ใช่ไหมคะ ใช่
ถูกต้องแล้วก็พยายามทำร้ายต่อนะแต่มีคนมาห้ามก็เดินหนี หนีก็เนี่ย สะบกสะบัด ฟาดคนแบบ วิ่งหลบหนีไปเลยนะฮะ เนี่ย เขาบอกตบจนสลบไปเลยอะ อืม
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับเพราะว่าฝ่ายลูกหนี้นะฮะก็คือนางบุญนาคหลอดทองอายุห้าสิบหกปีเป็นแม่บ้านประจำโรงพยาบาล
นะครับ ไปดู คุณป้าบุญนาคนะฮะหลังจากถูกทำร้ายนะ
ใบหน้านี่ก็มีแผลที่ริมฝีปากปลายจมูกแก้มด้านซ้าย
เบ้าตาซ้ายนี่ก็บวมเนี่ยฮะ เห็นไหมป้าก็ชี้ให้ดูนะครับ เลยค่ะ
เกือบปิดอะ คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ไปตามเรื่องนี้มานะครับเนี่ยถามป้าว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะ
บอกว่าตอนนั้นกำลังทำความสะอาดอยู่ที่บริเวณหน้าห้องตรวจชั้น
หนึ่งค่ะพื้นที่โรงพยาบาลนะ แม้จะไม่ใช่ห้องฉุกเฉิน ก็ที่ทำงานป้าไง
แต่ก็คือพื้นที่โรงพยาบาลนะครับในเบิร์ตผู้ชายที่ทำร้ายป้าเนี่ย
ในเบิร์ตเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นลูกชายของเจ้าหนี้ของป้าค่ะอ่า
ในเบิร์ตมาทวงเงินที่ป้าเคยยืมเงินแม่ในเบิร์ตไปสี่หมื่นบาท
ยืมตั้งแต่ปีห้าเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเอาตามที่ป้าบอกและยืนยันกับทีมข่าวของเรานะ ค่ะ
บาทที่ยืมจากแม่ในเบิร์ตเมื่อปีห้าเจ็ดตอนนั้นเนี่ย
ตกลงกันว่าเดี๋ยวป้าจะให้ดอกเบี้ยเดือนละพัน
เรื่องเงินต้นเนี่ยไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันยังไง
แต่เอาเป็นว่ามันยังไม่มีการหักเงินต้นกัน
แต่จะจ่ายให้เดือนละพันเดือนละพันเดือนละพัน

ก็คือโอนเข้าบัญชีปุ๊บเจ้าหนี้ก็เอาบัตรเนี่ยไปกดเงินได้เลย
ป้าก็ให้เดือนละพันเรื่อยมา
เป็นเวลาเนี่ยถึงตอนนี้คุณอรัชพรปีหกสองเนี่ยสี่ปีอะเอาเป็นว่าสี่ปีอะ
ปีถ้าให้เดือนละพันเนี่ยปีนึงก็๑๒๐๐
แต่ ที่เขาคุยกันไว้เนี่ยคือตราบใดที่ยังไม่เอาสี่หมื่นมาให้คุณต้องจ่ายเดือนละพันไง
เท่ากับไอ้ที่จ่ายไปเพียนทุกวันทุกเดือนเดือนละพันเนี่ยดอกล้วน
ก็คุยกันอย่างนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ในมุมหนึ่งนะฮะ
ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนของป้าเนี่ยก็คือแม่ของในเบิร์ตเนี่ยที่ป้ายืมเงินเนี่ยที่ป้าบุญนาคยืมเงินเนี่ยเสียชีวิต
แม่ของในเบิร์ตตาย ในเบิร์ตก็เลยมารับช่วงหนี้ของป้าบุญนาคต่อจากแม่
ป้าบุญนาคบอกว่าพอในเบิร์ตมารับช่วงหนี้ต่อจากแม่เบิร์ตบอกว่า ป้าไม่เอาแล้วนะ
แบบเดือนละพันเดือนละพันสี่ปีอะไรที่ผ่านมาเนี่ย จากนี้ไปขอเงินต้นคืนด้วย
บาทนั้นล่ะ มันจะไม่คิดหักลบกลบหนี้อะไรกันบ้างเหรอ
เบิร์ตไม่ยอม ป้าบอกว่าป้าก็กลัวถูกทำร้าย
ถามว่าเอาแล้วเบิร์ตจะเอายังไงเบิร์ตบอกว่าให้เริ่มต้นจ่ายมาเดือนละพัน
จ่ายใหม่เดือนละพัน จนครบสี่หมื่น
ป้าก็เอาอย่างนั้นก็ได้ ยอมก็ได้อะ
ก็จ่ายไปเดือนละพันจ่ายไปแปดเดือนจากสี่หมื่นแปดบวกอีกแปดพัน
เป็นห้าหมื่นหกละเดือนล่าสุดเนี่ยป้าไม่มีจ่ายไปห้าร้อย
ไปครึ่งเดียวอ่าเบิร์ตมาทวงฮะแล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
แต่เบิร์ตเนี่ยตอนที่ถูกจับได้เขาให้ข้อมูลอีกมุมนึงนะ
แต่เอาเป็นว่าป้าบอกว่าเบิร์ตเนี่ยตามภาพนี้ที่มาทวงเนี่ย
มาหาว่าป้าเนี่ยจะเบี้ยวหนี้ไม่ยอมจ่าย ก็เลยมีปากเสียงกัน
ในภาพเนี่ยเห็นเนี่ยคือมีปากเสียงกันเบิร์ตหาว่าป้าบุญนาคเนี่ยเบี้ยวหนี้ไม่ยอมจ่าย
ทีนี้ก็ตกลงกันไม่ได้ป้าบุญนาคบอกว่าก็เลยบอกเบิร์ตไปว่า
เออคือถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอะไปคุยกันที่สถานีตำรวจไหม
ประโยคนี่เป็นประโยคยอดฮิตเหมือนกันนะเวลามีการทวงหนี้ตามหนี้กัน
ลูกหนี้ก็มักจะบอกว่าถ้าไม่ได้ก็ไปเจอกันที่สถานีตำรวจ
ถ้าไม่ได้ก็ฟ้องเอาอะไรอย่างนี้
คือเราก็ไม่รู้ไงช่วงนั้นเขาเถียงกันเราก็ไม่รู้ว่า
ทั้งน้ำเสียงกิริยาท่านเราก็ไม่รู้ไงใช่ไหม
อันนี้มันก็แล้วแต่ถ้าถามว่าเอาไปเจอไปคุยกันที่ต่อหน้าตำรวจไหม
มันก็ไม่ได้ผิดหรอกตรงนั้นแต่เราไม่รู้ว่าเขาคุยด้วยอารมณ์ไหนใช่ไหม
เอาเป็นว่าพอป้าบอกอย่างนี้เบิร์ตก็ทำร้ายร่างกายเลยฮะ
ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับต่อยจนล้มแล้วก็ยังเอารองเท้ามาตบที่ใบหน้าด้วยนะ

ล่าสุดตำรวจสพพระประแดงเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชม
ครับก็สามารถติดตามตัวในเบิร์ตผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
คดีนี้ตำรวจบอกว่าจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าก็เป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินกันระหว่างบุคคล

ในเบิร์ตคนก่อเหตุรู้จักคุ้นเคยกับป้าบุญนาคเป็นอย่างดี
เพราะว่าแม่ของในเบิร์ตกับป้าบุญนาคเขาก็สนิทกันนะเป็นเพื่อนสนิทกันเลยแหละนะครับ
เหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะก็คือเรื่องของการยืมเงินตั้งแต่รุ่นแม่
แม่เสียชีวิตก็ตกทอดมาสู่รุ่นลูกนะ
แล้วล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพพระประแดงนี่ฮะเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
นี่คือในเบิร์ตที่มีหนวดเนี่ยนะฮะ
ก็คุมตัวมาได้แล้วชื่อจริงคือนายพงศ์อนันต์กิ่งคำอายุยี่สิบเจ็ดปี
ระหว่างทางที่จะนำขึ้นโรงพักเนี่ยนักข่าวก็ถาม

ทำทำไมทำเขาทำไมเนี่ยเดี๋ยวท่านลองฟังหน่อยลองฟังดูหน่อย
เขาบอกว่าไม่มี อยากได้ก็ไปแจ้งตำรวจเอาเอง
ผมก็เลยบอก ครับผมผมก็อืมทำไมป้า
เขาด่าผมก่อนนะ บันดาล ก็เลย
อยากพูดอะไรถึงเขาบ้างคะ เสียใจ
ครับ แต่ที่ผมทำไปเพราะเหมือนอารมณ์ชั่ววูบอะครับ

ไม่มี ไม่ให้ ครับผมไม่มีไม่ให้อยากได้ก็ไปแจ้งตำรวจเอา
อันนี้ตามที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ
เราก็ไม่รู้ว่าในช่วงเวลานั้นเขาก็ยืนเถียงกันอยู่สองคน
ก็ไม่รู้เป็นยังไงอะแต่ไม่ว่าจะยังไง

ในเบิร์ตก็ถูกแจ้งสองข้อหานะครับ
คือข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการห้ามผู้ทวงถามหนี้
กระทำการทวงถามหนี้ในลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรง
หรือทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของลูกหนี้หรือผู้อื่นนะครับ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่
กายหรือจิตใจนี่นะฮะ ส่วนท่านที่อาจจะถามว่าอ้าวไหนเห็นบอกมีกฎหมายว่า
ทวงหนี้ได้วันละหนึ่งครั้งอะไรพวกเนี้ย อันนั้นก็ใช้สำหรับพวกอ่า ใช่ค่ะ
เป็นอ่าธนาคารบริษัทเครดิตบริษัทเช่าซื้อเจ้าหนี้เงินกู้อ่า
นอกระบบอะไรพวกนี้อันนี้ก็ห้ามนะ คือเป็นเจ้าหนี้ตามที่กฎหมายระบุว่า
ลักษณะแบบนี้เรียกว่าเจ้าหนี้ในทางกฎหมาย
แต่ถ้าเป็นการยืมกันปากเปล่าเพื่อนยืมเพื่อนยืมคนรู้จักกันแบบนี้
มันไม่เข้าข่าย จะทวงทั้งวันทุกนาทียังได้เลย ก็จะทวงวันละกี่ครั้งก็แล้วแต่
ครับ อันนี้หลักกฎหมายโดยทั่วไปนะครับท่านผู้ชมครับ อืม
ส่วนเรื่องมูลเหตุแห่งหนี้ระหว่างป้าบุญนาคกับแม่ของในเบิร์ต
มาถึงรุ่นในเบิร์ตเนี่ยยังไงก็คงต้องให้ตำรวจเขาช่วยดูให้อะ
ว่าตกลงจะเจรจาแล้วจะว่ากันยังไงบ้าง
เพราะว่าดูแล้วมันก็โอ้โหเงินต้นมันก็ทบต้นทบดอกไปเยอะแล้วอืม